คุณตาวัย แปดสิบสาม ปีค่ะบอกแค้นใจมากเลย เพราะว่าแพ้คดีเรื่องที่ดินกับคู่เขย แล้วอีกฝ่ายเนี่ยยังเอารถมาถมมาเกลียดดินจนทำให้รั้วบ้านร้าว ความแค้นนี้ส่งผลให้คุณตาวัย แปดสิบสาม ปีคนนี้นะคะ เหมือนส่งตัวเองเข้าคุกไปเลยค่ะ เพราะว่าคว้าปืนบุกไปยิงอีกฝ่ายตายหนึ่งเจ็บสองค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในบ้านหลังนึงเวลาในกล้องก็คือสี่โมงสี่สิบห้านาทีนะคะ
จะเห็นผู้ชายสูงวัยคนนึงสวมเสื้อฝาอ่อนนะคะ

อีกสองนาทีถัดมาเวลาในกล้องทุ่มสี่สิบเจ็ดนาที
ผู้ชายคนเดิมเนี่ยเดินออกไปนอกบ้าน

เวลาสี่โมงสี่สิบเจ็ดนาทีนะคะเดินออกไปนอกบ้าน
จากนั้นสี่โมงสี่สิบแปดนาทีค่ะ
มีผู้หญิงคนนึงวิ่งตามออกไป

ผู้หญิงเสื้อคนนี้เปิดประตูแล้วรีบวิ่งตามออกไปเลย
แล้วก็พาชายสูงอายุคนนั้นเข้ามาในบ้าน

อยากให้คุณผู้ชมลองสังเกตที่มือขวาของผู้ชายคนนี้ให้ดีค่ะ

เขาถือปืนออกไปด้วยและลักษณะเหมือนมีการทะเลาะกัน
เพราะผู้ชายคนนี้เพิ่งออกไปยิงญาติตัวเองตายไปหนึ่ง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจสภบางกรวยจังหวัดนนทบุรีเนี่ยไปตรวจสอบเหตุ
มีคนถูกยิงเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บอยู่ที่ซอยอัจฉริยประสิทธิ์หนึ่ง
ที่เกิดเหตุเนี่ยพบศพของนางวิลัยบุญรอดวัยสี่สิบห้าปี

ข้างรั้วบ้านเลขที่สามสิบสองทับสองของผู้ก่อเหตุนะคะ
แล้วก็มีคนเจ็บอีกสองคนคือนายเอกรินบุญรอดวัยสี่สิบสี่ปี
คนนี้เป็นสารวัตรกำนันตำบลบางขุนกองสามีคนตาย

อีกคนคือนายนรงบุญรอดวัยเจ็ดสิบห้าปี
พ่อของนายเอกรินถูกยิงหัวไหล่ซ้ายแล้วก็ข้อมือขวานะคะ
กู้ภัยก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วค่ะญาติของคนตายและคนเจ็บตอนนี้เนี่ย
ช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เลยนะคะ
ขอดูหน่อย แอ๋วให้ดูเปล่าถามเขาก่อน ขอดู
หน่อยได้ไหม เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่เขานิดนึงแม่นะ

จับมันหน่อยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาก่อน
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวรอเจ้าที่ก่อน รอด้วยนะ
จากการสอบสวนนะคะผู้ก่อเหตุก็คือผู้ชายเสื้อฟ้าอ่อนในคลิปนั่นแหละค่ะ
ในหวานหน้าแกมทองหรือเรียกตาหวานก็คงจะได้ค่ะ
อายุแปดสิบสามปีแล้วส่วนผู้หญิงเสื้อสีขาวที่วิ่งไปตามตาหวานกลับมาบ้านนั่นลูกสาวแกเองนะคะ
ตาหวานเนี่ยแกใช้ปืนจุดสามแปดไปก่อเหตุยิงคู่เขยหลังจากนั้นก็เข้ามาหลบอยู่ในบ้าน
จนอดีตกำนันตำบลมหาสวัสดิ์ที่รู้จักกันเนี่ยมาเกลี้ยกล่อมถึงได้ยอมมอบตัวขึ้นรถไปแบบนี้
เบื้องต้นตาหวานบอกว่าเป็นคู่เขยกับนายนรงคนเจ็บ
มีปัญหาขัดแย้งเรื่องที่ดินที่ติดกันมานานแล้วเพราะว่าซอยที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นซอยแยกเข้าวัดหูช้าง
แต่เดิมมันเป็นที่ดินของตาหวานค่ะแต่ต่อมามีการแบ่งที่ดินกันกับนายนรงที่เป็นคู่เขย
ทีนี้ที่ดินของนายนรงเนี่ยเป็นที่ตาบอดคือไม่มีทางเข้าออกก็ต้องเข้าออกผ่านทางซอยเข้าวัดหูช้าง
เลยมีการฟ้องร้องให้ซอยนั้นเนี่ยเป็นที่สาธารณะแล้วปรากฏว่าศาลก็ตัดสินให้ฝ่ายนายนรงชนะด้วย
ซอยนั้นเลยกลายเป็นที่สาธารณะไปเลยตาหวานก็เลยครับแค้นใจมากเพราะว่าที่ดินตรงนั้นมันเคยเป็นของเขามาก่อน
แต่สุดท้ายแล้วแพ้คดีก็เลยกลายเป็นที่สาธารณะไปเฉยเลย
วันนี้ทั้งฝ่ายของนายนรงคนเจ็บแล้วก็นายเอกรินกับนางวิไล มีการจ้างรถหกล้อนำดินมาถมที่ที่อยู่หลังบ้านของตะหวานอะ
แล้วก็ไปทำให้รั้วบ้านตะหวานเกิดรอยร้าวก็เลยจากที่แค้นอยู่แล้วยิ่งโกรธหนักเข้าไปอีก
เดินออกมาคุยกันสามคนแล้วทะเลาะกัน
หวานแกบอกแกบันดาลโทษะก็เลยชักปืนที่พกมาด้วยก็ไม่รู้ว่าพกปืนไปคุยทำไมตั้งแต่แรกก่อน
แต่แกชักปืนที่แกพกมาด้วยยิงใส่ทั้งสามคนนางวิไลโดนยิงเข้าหัวนะคะก็คือตายตรงนั้นเลยค่ะ
นายสุเทพตายจันทร์อดีตกำนันตำบลมหาสวัสดิ์ที่เป็นคนรู้จักกับตะหวานแล้วมาไกล่เกลี่ยให้แกมอบตัวเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าพอก่อเหตุเสร็จในตะวันก็หลบอยู่ในบ้านพร้อมกับอาวุธปืน
เลยต้องมาช่วยเจรจา จนตาหวานเนี่ยยอมมอบอาวุธมาให้ แล้วก็บอกว่าถ้าวันนี้ผมไม่ยิงเนี่ยก็อาจจะเป็นผมเองก็ได้ที่ต้องตาย
ตาหวานแกพูดไว้แบบนั้น เคยทะเลาะกันมามีปากเสียงกันมาหลายครั้งแล้วนะครับหลายครั้งแล้ว วันนี้เกิดบันดาลโทสะเรื่องที่ดิน
ครับ เรื่องทางเข้าทางออกนะครับ ก็คือถามว่า อันนี้มันเหมือนกับบันดาลโทสะแหละครับแกก็ถือปืนเข้าไปในบ้านนะครับพอดีผมไปเกลี้ยกล่อมให้แกมอบตัวแกก็เอาปืนส่งให้นะครับแล้วแกมอบตัวนะครับ

บอกครับแกบอกว่าถ้าแกไม่ยิงแกอาจจะตาย อันนี้เราไม่ได้เห็นแต่แรกนะครับผมไม่ได้เห็นตั้งแต่แรกเพราะงั้นเราก็ไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุทีแรกมันอย่างไร
ตอนนี้ตำรวจก็คุมตัวในหวานไปสอบปากคำอย่างละเอียดแล้วนะคะแล้วก็จะมีการดำเนินตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ